รู้จักกับการเลี้ยงจิ้งหรีดใกล้บ้าน
เกษตรกรที่นั่นเขารวมตัวกัน

ทำให้มีจิ้งหรีดเนี่ยเพียงพอต่อกัน
ขายส่งตลาดเรียกว่าไม่เคยขาดตลาดเลยนะครับ

ษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่

ตลาดจิ้งรีดกว้างและโตเร็วกว่าที่คิด
เกษตรกรก็พร้อมที่จะเพิ่มพื้นที่
เลี้ยงจิ้งหรีดให้เพียงพอจำหน่าย
ทั้งในประเทศและต่างประเทศ

ฟาร์มเลี้ยงจิ้งหรีดอยู่ที่ตำบลบ้านหัน
อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นเจ้าของฟาร์มก็คือ
พี่ภูดิตหานสวัสดิ์อายุสี่สิบสามปี
ที่นี่เลี้ยงจิ้งหลีดเข้าสู่ปีที่แปดแล้วนะครับ
ซึ่งในตำบลบ้านหันจะมีกลุ่มสมาชิกแปลงใหญ่
เลี้ยงจิ้งหรีดทั้งหมด สามสิบสาม ลาย
แม้ว่าบางพื้นที่จะเลิกเลี้ยงจิ้งหลีดไปแล้วบ้าง
เพราะสู้ต้นทุนหัวอาหารแพงไม่ไหว
เลี้ยงจิ้งรีดถือว่าเป็นธุรกิจที่มีมูลค่าอย่างมาก
สำหรับเกษตรกรตำบลบ้านหันเลยใช่ไหมครับพี่ภูดิต
ในกลุ่มของแปลงใหญ่อำเภอเนินศิลายังไม่มีใครเริ่ม
ก็ยังมีตลาดมีอะไรรองรับอยู่นะครับทุกคนก็ยังถูๆไถๆ
เรียกว่าถูๆไถๆเนาะในเรื่องของต้นทุนในเรื่องของราคาขาย
แล้วก็ในเรื่องของกำไร
แม้เกษตรกรกำลังประสบกับปัญหาราคาหัวอาหารที่แพงขึ้น
แต่เพราะมีการรวมกลุ่มสร้างเป็นแบบแผนและเกษตรกรในพื้นที่ทำงานร่วมกัน
ทำให้ผลผลิตที่ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและขายได้ทั้งปีครับ
ถ้ามีหน่วยงานมาให้ความรู้ให้ข้อมูลนะครับได้ในเรื่องของวิชาการก็ดี
ในทางแก้ไขป้องกันก็ดีนะครับมันก็จะช่วยส่งเสริม
ในเรื่องของ การพัฒนาทั้งคุณภาพและก็ปริมาณ
ราคาจิ้งหรีดจะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ซึ่งในหนึ่งครอบครัวจะเลี้ยงจิ้งหรีดบนพื้นที่ เก้า ไร่
รวมสามสิบห้าบ่อในหนึ่งบ่อจะได้ผลผลิตยี่สิบสองกิโลกรัม
และมีรายได้ต่อเดือนประมาณสามหมื่นบาทครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ สุดยอดเลยอะมีเพียงพอต่อตลาดไม่ขาดตลาดเลยนะ ถูกต้องค่ะไปดู